ดักซุ่มค่อนคืนเพื่อจะตามจับป้า

เพราะว่าสายลับแจ้งมาว่ามีป้าคนหนึ่ง

และเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดักซุ่มค่อนคืนเลยนะครับ
จนกระทั่งพบแท็กซี่วิ่งเข้ามาในซอย
แล้วก็มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งเป็นผู้โดยสาร
จึงเรียกแท็กซี่คันนั้นตรวจ
ไปดูภาพจากกล้องของตำรวจขณะที่จู่โจมเข้าไปตรวจสอบนะฮะ

นี่แหละครับสิ่งที่ตำรวจเข้าไปพบไปเจอ

ยาไอซ์นะฮะแล้วก็ห้าถุงน้ำหนักเกือบครึ่งกิโลกรัม

เยอะมากส่วนคุณป้าปฏิเสธ
ประมาณว่าโอ้โหไม่มีลายนิ้วมือป้าเลย
ป้าไม่ได้จับเลยแล้วตำรวจพยายามที่จะถาม

ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าตำรวจซุ่มดักอยู่เกือบครึ่งคืน
ซอยกำนันแม้นห้าเขตบางบอนกรุงเทพ

ตรวจสอบเรียกค้นก็เจอป้าคนนี้เป็นผู้โดยสาร
โดยป้าอ้างว่าซื้อมะม่วงมาฝากน้องสาว

เปิดดูถุงกระดาษที่อยู่ข้างคุณป้า
ก็เจอยาไอซ์ห้าถุงน้ำหนักเกือบครึ่งกิโลกรัม
นำคุณป้ามาสอบสวนที่โรงพัก
คุณป้าคือนางสาวพรศรีหรือพรนันศักดิ์อายุห้าสิบหกปี
สุดท้ายนะครับรับสารภาพครับ
บอกว่าได้ค่าจ้าง สามหมื่น บาท
รับยาไอซ์ที่ซอยรามคำแหง๑๘
ให้ไปส่งให้นายแบร์ที่อำเภอธานโตจังหวัดยะลา
ตรวจสอบประวัติของคุณป้าพรศรีเนี่ยฮะ
พบว่าเพิ่งพ้นโทษในคดียาเสพติดมาได้๑ปี

แล้วก็เดินทางขึ้นลงจากจังหวัดยาลามากรุงเทพ
กรุงเทพไปยาลาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หลายครั้ง
เชื่อว่าคุณป้าน่าจะเดินสายส่งยาเสพติด
ตำรวจนำตัวของนางพรศรีดำเนินคดีครับ
แล้วก็จะสอบสวนขยายผลเครือข่ายต่อไป